มาเริ่มกันที่เรื่องแรกก็ดราม่าหึงมาเลยนะคะเมื่อวาน

สำหรับกรณีดราม่ามินประมาทของพี่ตุ๊กกี้
แล้วก็ลูกสาวร้านทองเมืองพัทยานั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดที่หลายคนงุนงงกันอยู่เหมือนกัน
ว่าตกลงแล้วมีใครเอาลูกใครมาใช้อะไรยังไงหรือเปล่านะคะ
นี่แหละค่ะเป็นหญิงสาวลูกสาวเจ้าของร้านทองเมืองพัทยาเข้าแจ้งความพี่ตุ๊กกี้
ข้อหามินประมาทเพราะว่าพี่ตุ๊กกี้เนี่ยแชร์รูปประกาศตามหาตัวเธอ
ซึ่งในคอมเมนต์นี้นะคะมีการกล่าวพาดพิงเสียหายบอกว่าเธอเป็นมิจฉาชีพด้วย
ก็คือน้องผู้หญิงในภาพนี้นะคะเป็นลูกสาวร้านทองนั่นเองค่ะค่ะ
และเมื่อวานนี้ค่ะพี่ตุ๊กกี้ก็เลยถือโอกาสเปิดใจกับสื่อมวลชน
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ใครเสียหายนะคะแต่เป็นความเข้าใจผิดกัน
ส่วนตอนนี้มีการเคลียร์กันไปกับคู่กรณีแล้วนะคะ
และเรื่องคดีความจะขอให้ทางผู้ใหญ่

ไปฟังเสียงพี่ตุ๊กกี้กันหน่อยค่ะ

เพราะว่าเรามีเอกสารเรามีหลักฐานแล้วก็
แล้วก็ทั้งนี้นั้นคือ ฝากทุกคนที่ที่ได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้
มันเป็นภัยสังคมที่น่ากลัวมากเลยนะคะ

ตุ๊กกี้จะระมัดระวังเรื่องการ แคปชั่นอ่า
เอาเป็นว่าเขาเคลียร์กันจบกันไปแล้วนะคะ
สำหรับหลังบ้านมีการขอโทษขอโพย

คือพี่ตุ๊กกี้ก็เข้าใจผิดจริงเพราะว่ามิจฉาชีพตัวจริงเนี่ย
เขาดันใช้รูปของน้องนั่นเอง

น้องที่อยู่ในรูปไม่เกี่ยวกับเรื่องการโกงใดๆทั้งสิ้นนะคะ
แต่ว่าเคลียร์กันจบลงตัวก็โอเคนะคะพี่นะ